พบว่าราคาประมูลเฉลี่ยของไทยนั้นอยู่ในอันดับที่สองรองจากฮ่องกง
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ไทยนั้นราคาแพงเป็นอันดับที่สอง
ตามมาด้วยประเทศไทยครับที่ขณะนี้ก็กำลังประมูลกันอยู่นะครับ
สตางค์ อันดับที่ สาม คือประเทศฮังการีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบหก บาท เจ็ดสิบ ส
ตามมาด้วยประเทศกรีสครับราคาประมูลอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบส
และสเปนราคาอยู่ที่ สิบ บาท ห้าสิบ
โดยนายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสทชนั้นเปิดเผยว่า
ยังไม่ถือว่ามีราคาสูงกว่าราคาประมูลของฮ่องกงนะครับ

แต่ถ้าหากว่าใบอนุญาตของไทยมีการเคาะราคาไปจนถึง หนึ่งแสนล้านบาท
ต่อใบอนุญาต ไทยจะขยับจากอันดับที่สองเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่ง
ทั้งนี้การลงทุนนั้นก็ขึ้นอยู่กับการประเมินในการเคาะราคาแต่ละรอบของผู้เข้าร่วมประมูลนั่นเองครับ